แปดนาฬิกา

คุณประเสริฐ

เราคณะกรรมการก่อนเราคณะ กรรมการ ก่อน เอาเราคณะกรรมการแยกย้าย ก่อน เอา แยกย้ายกันก่อนแยก คุณนึกสิงหา ว่าผมสาบานคุณดูถูก ผม

หนุ่มเลยหลายคู่เลยจะต่อยกันหน้าหนุ่มแล้ว

นี่ครับคุณผู้ชมครับผมเล่าสั้น

นปชเก่าก็รู้ว่าใครอยู่
เบื้องหลังหลอกคนแสอแดงมาชุมนุม

บอกว่าคำพูดของคุณจะสู้

คุณผู้ชมว่าใครตามการเมืองจะรู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับ
คุณเสกสกลไม่ติดเก้าอี้สิครับลุกเข้าไปจับแขนคุณประเสริฐหันมา
เกือบจะวางมวยกันเข้มข้นทุกเวทีจริง
แต่ผมย้ำนะว่าการเมืองต้องไม่มีความรุนแรงครับ

ส่วนเวทีดีเบตใหญ่ที่คนรอคอยก่อนจะเลือกตั้งเนี่ย

แคนดิเดตท่านอื่นหรือเปล่า เรื่องนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะครับ บอกว่าไม่แน่นะ ไม่แน่นะ โค้งสุดท้ายอาจจะมี big surprise นะ แต่เรื่องนี้ไม่ได้มีคำตอบ
มาจากตัวพลเอกประยุทธ์เองครับ คือท่านก็เลี่ยงที่จะตอบว่าจะขึ้นเวทีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป ใช่ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะเวทีดีเบตของไทยรัฐรอเลยค่ะ
เวทีแรกที่เราจะเปิดกัน สิบแปด เมษายนนี้

ประเดิมเลยสี่เวทีใหญ่ของไทยรัฐต้องรอตามด้วยนะคะ

สงกรานทั้งทีพลเอกประยุทธ์จะไปรดน้ำขอพรพี่ใหญ่หรือเปล่า

พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็สุดแล้วแต่
สุดแล้วแต่ว่าท่านจะอยู่หรือไม่อยู่
อ่าอยู่ไหมอะหมายถึงพลเอกประวิตรอยู่ให้ได้รดน้ำไหม อ๋อ
อันนี้พาไปดูกันหน่อยค่ะพลเอกประวิทย์ค่ะ
ก็ช่วงสงกรานนี่แหละหาเสียงไปตามสถานีขนส่ง
เปิดวีดีโอคอลอวยพรประชาชนที่กำลังเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ

ลุงป้อมสู้ๆนะคะ ครับขอบคุณนะครับ